เฟซบุ๊คเขาประกาศขาย

ตำรวจภูทรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ

เขาขายอาวุธผ่านทางเฟซบุ๊คค่ะ
ซึ่งเขาก็รับสารภาพว่าขโมยปืนของพ่อมา

เพราะว่าจะเอาเงินไปซื้อยาบ้าเสพ
นายธนชนกเก่งจันวรกุลอายุยี่สิบเอ็ดปี
นายพรชัยฟอกสันเทียอายุยี่สิบหกปี
นายมงคลชัยชนะขจรอายุสามสิบเอ็ดปี
มีของกลางเป็นอาวุธปืนลูกซองหนึ่งกระบอก
พร้อมเครื่องกระสุนเบอร์สิบสอง สองนัด
เครื่องกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร สิบแปด นัด
ยาบ้าอีกสิบแปดเมตรค่ะ
นี่คือผู้ต้องหาและของกลางนะคะ
ที่ตำรวจภูทรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
จับกลุ่มและตรวจยึดได้

เพราะว่าตำรวจชุดสืบสวนเข้าไปล่อซื้อค่ะ
ล่อซื้ออาวุธปืนลูกซองพร้อมเครื่องกระสุน
จากนายธนชนกที่โพสต์ขายในเฟซบุ๊ก

ในตำบลสวนกล้วยอำเภอบ้านโป่ง
จากการสอบสวนเนี่ยก็ให้การว่า
เพื่อแลกยาบ้ามาเสพตำรวจก็ขยายผลเลย
ไปจับกลุ่มในพรชัยที่บ้านพักพร้อมของกลางยาบ้า สิบแปด เม็ด
ก็คือนายมงคลตำรวจก็เลยตามไปอีก
ไปจับนายมงคลเนี่ยค่ะก็เลยรวมแล้วสามคน

คนที่สองโยงไปถึงคนที่สามนะคะ
จับนายมงคลเนี่ยมีทั้งอาวุธปืนมีทั้งเครื่องกระสุนค่ะ
เขานำไปซ่อนเอาไว้ในโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งในอำเภอบ้านโป่ง
ซึ่งก็รับสารภาพกันนะคะว่า

ตัวเองก็เลยนำปืนมาประกาศขายผ่านเฟซบุ๊
เพราะว่าอยากได้เงินนำเงินไปซื้อยาบ้าเอาไว้เสพ
ตำรวจก็ต้องมีการจับกลุ่ม
คือตำรวจเขาซ้อนแผนหล่อซื้อแล้วก็โยงจากคนที่หนึ่งคนที่สอง
คนที่สามก็จับกุมได้ทั้งหมดสามคนพร้อมของกลางอย่างที่เล่าไปค่ะ